พอ

สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Stop it!
พวกมึงมาตีกูก่อน
เก่งไป
พอพอ

เขาคุยรู้เรื่องคุยดีๆดิ
สวัสดีครับ
ผมให้มาตีกูก่อนเนี่ย
นี่
ฟังผมนะจ๊ะ
ใครเปิด
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ช่วยมาน้องเด็กแล้วนะ
สวัสดีครับ
แม่งเก็บไว้ฟังตลอดเลย
ที่มันพกมานะ คือมีไม้

ใช่ครับ เจ็บยังเจ็บเลยเจ็บที่สุด เชิญเลยพี่ ไหน
หัวหน้าวินเราแล้วพวกผมก็ไปถึงเนี่ย
พอไปถึงก็กำลังจะแย่งไม้เบสบอล
เสร็จปุ๊บไอ้คนที่ถือเหล็กอะมันนั่งอยู่ข้างหลังอะ ไม้เบสบอลกับเหล็ก แต่ผมไม่เห็นไอ้คนถือ พกไม้บอลมาเลย
ผมกำลังแย่งไม้บอลมาเอาเหล็กตีหัวผมหลังนั้นผมก็จำ
ไม่ได้เลยมันไปตามคลิปเลย แล้วแล้วทำไมถึงเขามาหาเรื่องเราพี่
อันนี้ผมไม่รู้สาเหตุ เคยเคยไล่เขาไหม
ว่า ห้าม มาจอดตรงนี้ ไม่ ปกติอะเราไม่เคยไล่ว่าไม่ให้จอด
ให้รับแต่คือ เราตกลงกันแล้วว่าถ้าโบ๊ทมารับเนี่ยเราให้รับในซอยซอยถ้าฝั่งนู้นซอยเจ็ดฝั่งนี้ซอยเก้า บอกอ้าวทำไมพี่ตรงนี้มันรับไม่ได้บอกเอารับไม่ได้ไปรับในซอย

นี่ไงจกออกมาแล้วมึงจะเอาเหรอ เอาเหรอใช่อันนี้นะ อัน ไหนอันนี้อันนี้เลยเหรอ หยิบดูหน่อย แล้วไง ต่อพี่ อันเนี้ย เขาหยิบมาแล้วก็จะตีจะตีแล้วพวกผมไปพอดีไง ไปถึงปุ๊บ อ่า
แล้วเพื่อนก็ว่าไอ้คนนั้นน่ะมันต่อยมันเอาเหล็กไอ้งัดยางอะตีก่อน
ตีก่อนแล้วก็ลุมซัดกันเลยครับ ตีตีพี่เบอร์อะไร
เบอร์ยี่ห้า ใช่ครับ เบอร์ยี่ห้าโดนตีก่อนใช่ไหม หลังจากนั้น คนพี่ผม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
คือพี่เคยด่าว่าอะไรเขา ก่อนไหม ไม่มีครับผมไม่มีครับ
อะไรพี่เนี่ย ก็เนี่ยพวกมึงอะส่องไฟกันอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ก็ประมาณนี้แล้วพอส่งไปเราก็จะเรียกลูกวินให้
วินแรกไปรับตกนู้นเนี่ยใช่ไหมล่ะเราก็ อืม ก็ถึงปุ๊บก็รอนั่นแหละ

ตีก่อนไงเขาตีก่อนแล้วก็เลยซัดกันเลย เตือนเขาให้ไปรับลูกค้าในห่างจากจุดวินถูกต้องไหม
ทุกคันทุกคันโบ๊ท ทุกคัน ทุกคันโบ๊ททุกคันไม่ได้มีปัญหาใครแค่คนนี้นะไม่เคยไม่เจอหน้าด้วยไม่เคยเจอ ด้วย ทุกคนรู้รู้หมดเลย คือคันอื่นเขาก็ รับทราบทำแบบนี้หมด
บางกลุ่มเขาจะอยู่ข้างบนเลยเขาจะเปิดข้างบนเขาตกลงกันแล้วว่าเปิดข้างบนนะ รับในซอยทุกคนเขาจะรู้หมดส่วนมากเนี่ย พี่สังเกตได้เลยเดี๋ยวสังเกตถ้ามีโบ๊ มาเขาจะรับใน ซอยเนี่ยอย่างอย่างถ้าเกิดมารับตรงนี้ก็ จะให้รับคือค่าเหยียบไปหน่อยเนี่ยเนี่ยเขาจะรับแค่ปากซอยเนี่ยสายฟ้าเนี่ยต้นไฟเนี่ย เราก็ไม่ได้ว่าอะไรแล้ว เราไม่ได้ห้ามไม่ ครับ ใช่มัน
เขามารับรับได้แต่อย่ามารับหน้าวินอย่างนี้อย่ามารับหน้า
สึกแบบนั้น เพราะพวกผม ทำถูก คือ เรา เช่าเสื้อ
ต้องตามกฎหมายผมซื้อเสื้อมาตัวเป็นหมื่นเป็นแสน
เดี๋ยวเขาจะรับแค่ปากซอยในซอยฟ้าเนี่ยต้นไฟเนี่ย
เราก็ไม่ได้ว่าอะไรแล้วเราไม่ได้ห้ามให้เขามารับรับได้
แต่อย่ามารับหน้าวินอย่างนี้อย่ามารับหน้าตึกแบบนั้น
เพราะว่าผมทำถูกต้องตามหมายผมซื้อเครื่องมาตัวเป็นหมื่นหรือแสน
ไหนวะ